ส่วนที่จังหวัดสระบุรีครับคุณผู้ชมครับคนใช้รถใช้ถนนควรตรวจสอบนะว่ารถตัวเองเนี่ยบรรทุกของมามีการรัดให้ตึงไอ้นี่มันหย่อนไปไหมไอ้นี่มันจะหลุดได้ไหมอย่าให้หลุดแบบนี้ครับค่ะ
อะไรอะคุณผู้ชม เนี่ยครับมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วนะปึ๊กปึ๊กปึ๊ก ปุ๊กก็ให้ เขาเรียกว่า เกลียวเร่งผมก็เพิ่งรู้จักเป็นคื รั้ง แรกนะครับอาจจะรู้จักแต่เรียกไม่ถูก โอ้โฮ กระเด็นเข้าหน้ารถเลยอะ อืม อม
เกลียวเร่งก็คืออุปกรณ์ใช้กับเชือกสลิงเคเบิลหรือว่าโซ่ นะครับเพื่อจะยึดอะไรก็ตามให้มันตึงหรือจะทำให้มันหย่อน เขาใช้ ในงานช่างหรือช่างก่อสร้างครับ อืม ค่ะ
เจ้าของคลิปโพสต์คลิปนี้ระบุว่าเวลาจะขับรถออกถนนใหญ่ควรตรวจสอบว่ารถของท่านมีอะไรหลุดอะไรเสื่อม
เพราะว่าของบางอย่างถ้ามันหลุดมันร่วงลงบนถนนอาจเป็นอันตรายกับคนอื่นได้
ครั้งนี้ต้องบอกว่าเคราะห์ดีเพราะว่าไอ้เกลียวเร่งที่มันหลุดแล้วกระเด็นกระดอนมานั้นน่ะ
ถากกระจกไปครับรถของพี่เขาไม่ได้เสียหายอะไรครับ